ใครอยากไปวัดบางกุ้งนะต้องบอกไว้ก่อนว่าคิวยาว
เขาไปเข้าแถวกันตั้งแต่เที่ยงวันยันตีสี่นะคุณผู้ชม
ไปดูบรรยากาศสินะครับทำไมเขาอยากไปกันอะ
ก็สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมาเขาได้รางวัลที่หนึ่งอะ
จากที่นี่แหละครับคุณผู้ชม นี่แหละครับต่อแถวกันยาวหลายกิโลเมตรเลยครับ
นี่แหละครับ คนเขาไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพุทธนินมณีนะครับ
อยู่ในโบสถ์ปรกโพเป็น Unseen Thailand ด้วยนะ
ที่วัดบางกุ้งบางคนทีสมุทรสงครามครับ คือต่อแถวเนี่ย
ยาวไม่พอนานกว่าสี่ชั่วโมงอีกนะครับกว่าจะได้เข้าไปไปกราบไหว้หลวงพ่อนะครับ
กระแสนิยมของหลวงพ่อพุทธนินมณีนะครับโด่งดังมาสองสัปดาห์แล้ว
โดยเฉพาะช่วงหลังพระอาทิตย์ตกนะครับนะครับ
จนถึงหลังหกโมงเย็นถึงตีสี่เลยนะครับ
สายมูจะหลั่งไหลไปก็อย่างที่ผมบอกเขาก็อยากได้กันบ้างแหละนะครับ
โอ้โหสิบหกพฤษภาคมมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งไปแล้วครับ ครับ
สรุปไม่มีงูให้ดูแล้วนะคุณผู้ชมฮะ
มีต้นไม้มงคลสีแปลกแทนดีกว่าครับ
ทีมงานเขียนข่าวงูไม่ทันนะก็เลยเอาต้นไม้ให้ดู
ต้นชวนชมรากสีทองครับ
เขาบอกว่าเกิดจากการเพาะเมล็ดแล้วรากสีทองมันออกมาเองแบบนี้ฮะ

บังคับก็ไม่ได้กำหนดไม่ได้ถือว่ามันเกิดขึ้นแบบด้วยความพิเศษแล้วก็หาได้ยากครับ
เป็นที่ต้องการของคนสะสมอย่างมาก
ปลูกไว้ในสวนลานนาฮัทพื้นที่บ้านโรงวัวตำบลแม่ก๊าอำเภอสรรปะตองที่เชียงใหม่
เจ้าของสวนชื่อพี่เกรียงไกรเล่าให้ฟังว่าสะสมต้นชวนชมรากสีทองมาได้ หกเจ็ด ปี
มีทั้งเพาะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดแล้วก็ซื้อมาจากสวนอื่น
โอ้โหแล้วตอนนี้นะสะสมมาเจ็ดสิบต้นครับ
ต้นใหญ่อายุมากสุดในสิบห้าปีปลูกอยู่ในกระถางโอ้ศูนย์
เขาเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยเมตรครึ่ง
เคยมาติดต่อขอซื้อเป็นแสนบาทครับพี่ขายเปล่าพี่ขายเปล่าไม่ขายดิ
อยากจะเก็บสะสมไว้ครับต้นชวนชมรากสีทองเป็นที่นิยม
ของกลุ่มนักสะสมต้นไม้ไม่เพียงแค่ในไทยนะคุณผู้ชมต่างประเทศอย่างที่
อินโดอินโดนีเซียเขาก็ชอบเหมือนกันเพราะเชื่อว่าเป็นต้นไม้มงคลครับ
ส่วนถ้าใครอยากไปโดนไปซื้อนะไปซื้อต้นชวนชมรากสีทอง
เข้าไปได้ทุกวันครับติดต่อที่ ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง หก เก้า แปด แปด ห้า
ตามเบอร์บนหน้าจอนี้แต่เขาบอกแสนบาทเขายังไม่ขายเลยฮะ